นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนนางหงนครพนมสั่งปิด
เด็กเล็กนะครับหลังพบว่าเด็กมีการป่วยเป็นโรคมือ

เจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลดอนนางหง
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกำลังเร่งทำความสะอาด
พ่นยาฆ่าเชื้อตามห้องเรียนอาคารเรียนรวมไปถึงโรงอาหาร
และอุปกรณ์การเรียนการสอนภายในอาคารเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
หลังไปตรวจสอบพบเด็กอนุบาลอายุระหว่าง สี่ถึงห้า ปี
ที่อยู่ในการดูแลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
องค์การบริหารส่วนตำบลดอนนางหง
มีอาการป่วยผิดปกติจำนวน แปด คนครับ
โดยพบอาการมีผื่นคันที่บริเวณปากมือแล้วก็เท้

ทำให้นายสุภกฤษแสงวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนนางหง
ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว
ส่วนเด็กที่ป่วยได้ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนนางหง
โดยเพราะว่าเป็นโรคติดเชื้อมือเท้าปากครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะระบาดในช่วงหน้าฝนแบบนี้
จึงส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ
เพื่อหาทางดูแลรักษาต่อไป
และหาทางป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดไปยังเด็กคนอื่นครับ
ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นมีเด็กอยู่ในการดูแลมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน